แต่เรื่องความรักแอบเห็นแวบในไอจงไอจีอยู่

คือจริงเป็นคนที่โบคุยมาจะสองปีแล้วนะ
แต่ว่าโบไม่เคยไม่เคยโพสต์รูปหรือไม่เคยออกสื่ออะไร
แต่ว่าวันนั้นรูปที่ถ่ายคือไปเที่ยวทะเล
แล้วแบบว่ารูปที่ได้ที่เพื่อนถ่ายให้มันน่ารักมากเลย
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากโพสต์เก็บเป็นที่ระลึกจังอะไรอย่างนี้
ก็เลยโพสต์ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้เห็นหน้าเขาชัดหรอก
ก็ยังไม่ได้เปิดเผยชื่อเสียงเรียงนามอะไรค่ะแต่ว่าก็เป็นคนที่คุยอยู่
ทำไมปิดล่ะคะหลายคนก็แบบเอ้ยอยากรู้
แล้วคนก็แบบไปแอบเปิดวาร์ปแต่ก็ไม่เห็นสักทีอะไรเงี้ย
ก็มัน เออไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วว่าเมื่อก่อนเราคบใครเราก็จะพูดใช่ไหม
เดี๋ยวนี้มันเหมือนแบบเราด้วยความโตมากขึ้นด้วยมั้ง
ก็เลยรู้สึกว่าชอบกับการมีชีวิตที่คนไม่ต้องมารู้จักคนที่เราคุยอยู่

จริงไหมคะเขาบอกคนนี้จริงจังจะแต่งงานอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือทุกความสัมพันธ์โบก็มีความจริงจังหมดนั่นแหละ
แต่ทีนี้มันก็ต้องเรื่องของอนาคตมันก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่ไม่นอนยังมันคาดเดาไม่ได้
แต่ก็คือจริงเราก็ไม่ได้คบใครเล่นอยู่แล้วค่ะ